ชายคนนี้เนี่ยเขาไปตกปลาริมคลองแล้วก็ปรากฏว่าบ้านฝั่งตรงข้ามน่ะ
ยิงมาใส่เขา ยิงหนังสติ๊กค่ะ ยิงอะไรฮะ
ตอนแรกก็คิดว่ายิงปืนถูกไหมแต่เนี่ยคุณผู้ชม
คือมันก็กลายมาเป็นคำถามไงว่าอ้าวทำไมอะ
ถ้าเกิดไม่ให้ฉันตกปลาก็บอกกันดีก็ได้ไหม

ผมทำไมทำไมพี่ไม่บอกผม คลองมันก็คลองทำไม
ชาติพี่ก็ควรบอกกันดีๆดิพี่มายิงอะไร ห้ามตกพี่เอามาเขียนป้ายไว้ด้วย พี่มายิงผมทำไมหาผมถามหน่อยดิพี่ก็ต้องมา
เขียนป้ายมาบอกเขาดีๆไม่ใช่ว่าพี่เอายางหนังกะติกเขามายิงอย่างงี้เข้าใจไหม ว้าย มาวอนลูกปืนอะไร พี่เอาควรมาบอกเขาดีๆไม่ว่าพี่มายิงมายิงอย่างงี้ป๊าดยิงหนังกะติกยิงพวก
มันก็ตายได้เหมือนกันนะคุณคุยไปคุยมาตะโกนว่าไปมาทางนู้น
บอกว่าวอนโดนลูกปืนจริงซะแล้ว

คนที่เขาไปตกปลาน่ะเขาก็บอกว่า
พี่ถ้าเกิดว่าพี่จะไม่ให้ผมตกปลาน่ะ

หลักฐานนี้นะไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักแต่คุณคิดว่าตำรวจจะจัดการ
แต่ปรากฏว่าเรื่องมันเงียบเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยต่อให้เป็นหนังสติ๊กอะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาโดนตานี่ตาบอดมาโดนหัวเนี่ยหัวแตกเหมือนกัน
แล้วเขาบอกด้วยนะจริงมีคลิปตอนที่ฝั่งนั้นใช้ปืนแก๊ปยิงใส่เขาด้วย
คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วตำรวจเห็นหลักฐานจริงควรจะต้องต้องมีการดำเนินคดีต้องเรียกมา
มาเจรจามาคุยกันมาสืบแล้วนะแต่ชาวเน็ตที่เขาเห็นคลิปนี้เขาบอกว่าดูแล้วอะ
ต่อให้เป็นปืนแก๊ปถามว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า
ผิดสิเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นปืนที่ไม่มีทะเบียนไง